ยาบาลใหม่คนนี้ซึ่งทำงานได้เพิ่งจะสี่เดือน

ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นค่ะ
รู้สึกดีใจ บ่ได้เสียใจเลยที่เป็นหนี้ก้อนนี้
กับสิ่งที่แม่ให้ฝนมาตลอด
ให้ฝนได้เรียนจนจบ
ก็เพราะอยากดูแลแม่กับยายให้ดีที่สุด
ให้แม่สู้สู้ วันนี้เฮ็ดให้ดีที่สุด

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

สวัสดีครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับแน่นอนนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง ลูกทุ่งสู้ชีวิต

นักสู้ชีวิตคนล่าสุดนะครับ

คงจะจำเรื่องราวของเธอได้ดีเธอมาในรายการของเรา
ร้องผ่านไปแล้วนะครับห้าเพลงด้วยกัน
เธอรับไปแล้วแปดหมื่นบาท
รู้สึกดีขึ้นจากที่เราเจอเจอกันเมื่อครั้งที่แล้ว

มีผู้ใหญ่ใจดี เขาส่งยาไปให้พี่หน่อยกับเพื่อนเขา

เขาสงสารส่งยาไปให้

คุณหน่อยทางรายการของเราก็กราบขอบพระคุณคุณหน่อยด้วยนะคะ

ยานี่เป็นยาอะไรพี่กบ เป็นยา
ยาของคนจีนเป็นยาทาเป็นบัวหิมะ

ก่อนนี้ร้องเพลงฝึกร้องเพลงจะสั้นเดี๋ยวนี้ยาวได้หน่อยนึง

ถ้าหายขนาดนี้ดีขึ้นขนาดนี้

วางไว้ ฝึกทุกวันเลย

วันนี้กำลังใจมากันล้นหลามเหมือนเดิมล้นหลามนะคะเห็นบอก
ตอนก่อนนี้มีคุณแม่แล้วก็เพื่อนบ้านเพื่อนสนิทของพี่กบคนหนึ่ง
แต่ว่าวันนี้มีดวงใจมาด้วยมีลูกสาวมาด้วย
ขอต้อนรับครอบครัวของพี่กบด้วยนะคะทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคงจำได้นะครับ
คราวที่แล้วมีคุณแม่นะฮะกับคุณน้าข้างบ้าน ค่ะ
มาด้วยวันนี้ตรงกลางเป็นลูกสาวของคุณกบ
ลูกสาวที่จบพยาบาลเพิ่งจบเลย

น้องฝนนะครับอยากจะบอกอะไรลูกสาวบ้างครับ

แม่ขอบใจหลาย งานวัดได้ทำแล้วเป็นดีย้อนแม่แล้ว
น้องบัวต้องผ่อนบัตรเครดิตตั้งเป็นแสน

ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีแม้แต่ทางหลังคา

เห็นบอกตอนที่เรียนอยู่ใกล้จะจบแล้ว

ตอนนั้นเราพอทราบข่าวแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนั้นหนูฝึกงานลงชุมชนอยู่ค่ะก็

โทรมาตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าหนูก็ไม่ได้รับ

แล้วก็โทรมาอีกประมาณเจ็ดโมงพอหนูรับสาย
เขาก็บอกให้ทำใจดี
หนูก็ตกใจคือทำอะไรไม่ถูก
เพราะว่า ยังฝึกงานอยู่หนูกลับบ้านไม่ได้
หนูก็โทรไปหาอาจารย์

อาจารย์ก็บอกว่าให้กลับไปได้เลยนะ
นิสากรไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้
อะไรอย่างเงี้ยหนูเรียนอยู่สงขาพอมาถึงประมาณสองทุ่ม
คือขอเข้าไปดูแบบฉุกเฉินนะคะ
เข้าไปดูนอกเวลาพี่พยาบาลก็ใจดีค่ะ

คือได้เห็นแม่ครั้งแรกก็ตกใจ
คือเข้าไปถึงคือมันขาวหมดเลยค่ะ
พันก๊อตทั้งตัวเหลือเหลือแค่หน้าตรงนี้ค่ะ
แม่เขาเจ็บสุด

ว่าถ้าไม่มีหนูก็คงไม่ทนแล้ว
เหมือนก็คงจะไม่อยากทนแล้วค่ะ

แม่ทนเจ็บไม่ไหวแล้วช่วยทำให้แม่เจ็บน้อยลงหน่อย
ตอนนั้นฝนตัดสินใจทำอะไรลงไป
เป็นยาทางนอกค่ะมันเป็นเกี่ยวกับน้ำผึ้งค่ะ
เป็นเกี่ยวกับรักษาแผลเบิร์นแผลไฟไหม้โดยเฉพาะเลย
แต่ว่าเขาจะให้เราจ่ายเอง
เป็นส่วนต่างที่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ค่าใช้จ่ายตอนนั้นเท่าไหร่นะคะ

เขาก็รักษาให้ไปก่อนบางส่วน
ก็จะโทรติดต่อกับหนูตลอดเนี่ย
แล้วก็หนูก็บอกว่าถ้าหนูจบหนูก็จะมีเงินเดือน
แล้วหนูก็ผ่อนจ่ายให้เขาเรื่อยค่ะแต่ก็ยังไม่หมดตอนนี้

ใช่ ค่ะคือ เขาเขาใจดีมากทั้งที่ เราตอนนั้นเนี่ยเรา

คาดว่าจะมีรายได้เขาก็ให้รักษาให้ก่อน

เห็นบอกมาเป็นหนี้บัตรเครดิตอีกเพื่อทำบ้าน

อีกใบละห้าหมื่นค่ะ

พยาบาลใหม่คนนี้ซึ่งทำงานได้เพิ่งจะสี่เดือน
เป็นหนี้ไปเท่าไหร่แล้วคะน้ำฝน
เป็นหนี้เพราะว่าแม่ของเราใช่ค่ะ
ฝนมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมคะ
ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับที่ต้องเป็นหนี้
รู้สึกดีใจ

กับสิ่งที่แม่ให้ฝนมาตลอด

ดีที่สุด
ก็มาเกิดเรื่องจั่งซี้ก่อนก็บ่เป็นหยัง
จั่งใดฝนก็หาใช้ได้คือเก่า มีงานทำแล้ว

ให้แม่สู้สู้ มื้อนี้เฮ็ดให้ดีที่สุด

นี่เป็นครั้งแรกที่คนเป็นหนี้

ค่ะพี่กบ
ได้ยินลูกสาวพูดอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะเขาเป็นเด็กที่กระตันยู่

เขาไม่เคยอายแม้กระทั่งไม่มีบ้านอยู่

ลูกสาวมาดูแลคุณกบเพราะคุณกบดูแลคุณแม่

เพราะฉะนั้นลูกสาวคุณกบก็มากระตันอยู่ต่อคุณกบ
ก็ว่าเป็นบุญหนูเหมือนกันที่ลูกกระตันอยู่

คุณกบมีอยู่แล้วห้าเพลงนะครับ

เรามาเริ่มแข่งขันกันต่อเลยนะครับ
ในเพลงที่หก
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท

อินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ

มูลค่าหนึ่งแสนบาทที่คุณกบอยากได้
เป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้

ร้องเล่นๆแต่ไม่รู้จะถูกหมดหรือเปล่า

สำหรับเพลงที่หกมูลค่า

สู้ค่ะ สู้ค่ะ
เหลืออีกสองแผ่นป้ายที่จะใช้ได้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณกบเลือกไปแล้วนะครับก็คือแผ่นที่หนึ่ง
ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับตอนนี้มีสิทธิ์เลือกได้อีก
ก็คือแผ่นที่สอง สาม สี่ ห้า หก

บางทีมันก็ไป

หรือไม่ดีบ้าง ตัวช่วยแผ่นที่สี่นะครับ ข้ามเพลงที่
สาวมานั่งเชียร์ยังไม่ต้องร้องเลย กำลังใจดี ฝนควรจะมาตั้งแต่ สามสี่ ครั้งที่แล้วนะ ใจเย็นๆค่ะ

จะโดนไล่ออกจากการทำงานแล้วค่ะนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังเลยนะครับ
พร้อมหรือยังสำหรับเพลงที่เจ็ด พร้อม ถ้าพร้อม อิน
โทรเพลงที่เจ็ดนะครับมูลค่าสองแสนบาท

จากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ห้าสิบห้าสิบ โอ้โห เสี่ยงอยู่นะ

มากเราจะเลินเล่อไม่ได้เลยต้องวางแผนให้ดีนะคะ ฟังอินโทร
ไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ดนะครับ เพลงนี้มีมูลค่าสองแสน

ป้ายที่จะใช้ได้จากอีซูซู

พาวเวอร์ตัวช่วยครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไปสู่สามแสน ครับ สมาธิสำคัญ เป๊กรู้ว่าพี่กบต้องการ คือกำลังใจจากลูกสาว น้องฝนคะพี่ขอเชิญน้องฝนบนเวทีค่ะ จ้าแม่เพื่ออีหลาเพื่อยายลูกแม่จะพยายาม
บาดแผลของพี่กบนอกจากจะต้องการยาปฏิชีวนะที่รักษาบาดแผลแล้ว

ขอให้ครอบครัวของพี่กบ
คดีค่ะพี่ ครับ ได้
ที่คุณแม่ข้างล่างนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับร้องให้ชัดถ้อยชัดคำนะครับ
ร้องให้เต็มเสียงจนกว่าดนตรีจะจบ
ถ้าพร้อมแล้วมาถึงเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่เจ็ดเพลง มาครับ
แฟนของใครโทรมา
น้ำตา ไว้ที่
แก้มของฉั
น เขาโทรมาร้องลำพัน
บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าขอ
เป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นใคร
ถึงโทรมาเรียกมาลอ
ถ้าหัวใจมีเจ้าของ
บอกตรงตรงสักคำได้ไหมไม่ต้องหลอกกัน
สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน
บอกเขาให้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจ
อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้
ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม
ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ
ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง
ที่ไม่รักดี
ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้
อยากรักไม่อยากเป็นชู้
ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต